จริงหนูมันรู้จักพี่มาร์คมาในในระดับหนึ่งเหมือนกัน
เคยไปที่บ้านพี่มาร์คจะเป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมมาก
หรือถ้าใครอยากจะเป็นคนหนึ่งที่รักการอ่านหนังสือ
เข้าไปที่บ้านเลยยินดีต้อนรับ ยินดีครับ
เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็น อืม เป็นบ้านหนังสือครับธรรมะ ไว้สำหรับคนอ่าน ใครมาอ่านก็ได้ ใช่

ให้คนแถวนั้นให้เขาใช้สถานที่
ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิหนึ่งเดือนจะมีการมีการ
สนทนาธรรมกับหลวงพ่อหนึ่งองค์ครับ มีในเรื่องของการ กิจกรรมใช่ เป็นกิจกรรม ที่
ซื้อกระเป๋าแอร์เมสอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ

แต่ว่าคิดว่าน่าจะเกินกว่านั้นนะครับ

บัคเพชรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
บัคเพชรแพงกว่าฮิมาลาฮิมาลายา แพงกว่าแพงกว่า
หิมาลายาพี่มีกี่ใบฮะ

พี่มักถ้าวันไหนไม่ถือช่วยเรียกโทรศัพท์เรียกหนูก็ได้นะ
เดี๋ยวหนูไปเช่าเอาหน้าบ้านหนังสือแหละ
เพาะมูลค่ากระเป๋าของพี่ที่มีในตอนนี้
เกินร้อยยี่สิบล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

จริงไหมว่าถ้ารันเวย์เดินปุ๊บพี่ชอบตัวนี้

บายเออร์จะจะดูปุ๊บค่ำวันนั้น
ถ้าเผื่อจะมีการบายก็โทรหามาร์คเลย
เสื้อ แพงสุดของพี่เคยซื้อแพงสุดตัวละเท่าไหร่ อ๋อเออ เป็นวิธีหกเจ็ด

ตัวเดียวใช่ไหมคะหรือว่าทั้งชุดตัวเดียว

ของลดราคาก็เยอะของคอเล็กชั่นใหม่ก็เยอะ
มีเกณฑ์กระเป๋าฉีกเพราะบ้าช้อปปิ้ง
นะ พี่มาร์คของเราเนี่ยนะ แกเป็นคนมีความสุขกับการได้ช้อปปิ้งกระเป๋าใช่ไหม
ปีหน้า กระดุมพระมรณะ ไอ้เงินที่มันเคยได้ง่ายๆมันกลับได้ยาก คือ
หรือมันไปแล้วมันไม่กลับคืนมาเร็วๆเพราะฉะนั้นพี่มาร์คแกคงจะต้อง ไปช้อปปิ้งหน่อย
ไปจ๊ะเอ ไปจ๊ะเอในตู้เซฟเปิดจ๊ะเอของเก่า
อย่าพยายามแบบไปอยากได้อะไรใหม่เพราะว่า
ของเก่าเอามาใช้ก่อนหยุดซื้ออย่างนี้

ราศีที่ต้องระวังคือ ราศีมังกรฟันทง
ถ้างั้นเรามาดูที่พี่ม้าค่ะเชิญค่ะอาจารย์
เกิดวันที่ห้าสิงหาคมข้อที่หนึ่ง
วันเดือนปีและเวลาเกิดเนี่ยทำให้ดวงอาทิตย์กำเนิดอยู่ในราศีกรกฎ
เพราะเกิดวันที่ห้าสิงหาคม
แต่เวลาเกิดเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืนนะ
ลักษณะตามเวลาเกิดมังกร
เพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นคนมีความเป็นแม่คือ
คือพระจันทร์อยู่กรกฎ

มีความเป็นบุรุษจิตวิญญาณเป็นผู้นำ
หวานมาก เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจุกจิกจู้จี้มากอย่างเงี้ยอยู่ ในร่างเดียว ดุ ดวงชะตาคนดุเนี่ยนะครับขอโทษทีคนดุไม่ใช่ดุแต่ปากแล้ว ดุไหมดุไหมดุ ไหม
วาจาแต่ดูที่ดวงตาและ

น่ากลัวมันอยู่ในความน่ากลัว
เคยไหมพี่มาร์คเวลาดุใคร

แต่ว่าจริงโดยส่วนมากนี่จะเป็นคน
ที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแบบ

ไม่โวยวาย ไม่เสียงดัง ไม่โวยวาย

ใช่แต่คนจากนั้นจะกลัวเราเลยหมายถึงว่าเวลาดุเนี่ยแล้วโกรธนานด้วยเวลาดุ
ชีวิตในวัยเด็กซุกสนพอสมควรนะ
เข่าขาเนี่ยอาจจะมีแผลหรือมีร่องรอยเนี่ยซุกซนนะไม่ไม่ธรรมดานะ
ลักษณะอยู่ราศีมังกรเนี่ยราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวเสานะ

หนึ่งนคราชเป็นคนที่มีความผูกพันกับพญานาครู้ไหมพญานาคนี่คืออะไร
วิถีที่คุณมาร์คเป็นคือวิถีแห่งนคราช
นคราชคือเป็นคนที่ชอบสมบัติรักสมบัติรักสวยรักงามโลกียวิสัยทั้งหมดคือนาคราช อืมอืม
รักสะอาดรักระเบียบนี่คือนาคาราช
แล้วดาวดวงชะตานี้มีดาวเกรดกลุ่มจุดเกิดนะเป็นคนแปลกคืองี้
เป็นคนสามารถสื่อจิตให้กับสิ่งเล่นลับลึกลับสามารถสัมผัสจิตกับพระอริยะ
หรืออริยบุคคลได้เป็นคนที่สามารถฝันเห็นอะไรได้
สิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งบอกตัวเองว่าเอ๊ะมันเหมือนเพิ่งเกิด
มันเหมือนเพิ่งเห็นมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้
คนนี้เหมือนเพิ่งเคยเจอแต่มันอาจจะข้ามชาติข้ามพบเลยก็ได้
นี่คือความหมายคุ้นในสถานที่บางสถานที่
เนี่ยคุณมาร์คจะเป็น นี่ตามพื้นดวงชะตา
กำลังจะบอกว่า เขาเป็นเหมือนพญานาคกับชาติมาเกิดอย่างเงี้ยเหรอฮะ เชิญค่ะ

ก่อนนะอาจารย์เขาเป็นคนที่วัตถุนิยมขนาดนี้
ใส่แหวนใส่เสื้อ จะไปอะไรพยาเขาคงไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้หรอก

พญานาคคือเป็นผู้ที่เคยมีสมบัติในชาติพบที่ผ่านมามาก

จึงมีสมบัติอยู่มากชาตินี้จึงได้เกิดเป็น
เป็นผู้ที่เฝ้าสมบัติคือเกิดเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติในชาติต่อมา

รักสมบัติรักสวยรักงามรักทำบุญมันจะเกิดขึ้นแล้วไง

แล้วเป็นคนที่หวงสมบัติรักสมบัติแต่ก็พร้อมจะสละได้
แล้วก็เพราะว่าปฏิบัติแล้วไงเข้าใจแล้วไงว่าไอ้การยึดติดไม่ดี
และที่สำคัญคือถ้านาคจะมีอายุยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป

ว่าชาติหนึ่งเรามีอายุแปดสิบปี
พญานาคเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างต่ำเนี่ยในในตัวนาคหนึ่งตนเนี่ยจะอย่างน้อยสี่ห้า
ปีนะเพราะฉะนั้นแปลว่ามันเวียนเกิดเพราะฉะนั้นชีวิตเขาล้ำ
ชีวิตเขาในการรักอะไรชอบอะไรในความเป็นชาตินี้เขาจะล้ำไปเลย

จริงฮะคือพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยเพราะว่าจริงบางคนเห็นมักในภาพอย่างนี้
จริงมักเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมาก

มันเหมือนกับว่ามันมีอย่างที่หมอหมอลักษณ์ทัก

มันคุ้นตากับคนคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือ อืมอืม อืม
เป็นเป็นความรู้สึกอย่างนี้ตลอดแต่ไม่รู้อธิบายยังไง

บางที่บางทางไปแล้วรู้สึก
ใช่ตรงนี้เลยอย่างที่บอกว่าสื่อหรืออะไรอย่างนี้
ความรู้สึกบางครั้งที่เรารู้สึกจิตใจเราสบายเลยนะ
รู้สึกแบบว่าเราควรจะแบบนั่งปฏิบัติธรรมหรืออะไรอย่างนี้

พี่เป็นคนนั่งปฏิบัติธรรม บางครั้ง มีที่มา

พี่มักเติบโตมาในครอบครัวแบบไหน?
ครอบครัวจริงเอาตรงพ่อแม่เป็นพ่อแม่ที่

แล้วแม่ทำงานเกี่ยวเป็นพวกรัฐวิสาหกิจ
แต่ทีนี้คือไปทำงานเนี่ยโดยโดยทั่วไปเนี่ย

คืออยู่เป็นครอบครัวใหญ่ลูกพี่น้องเจ็ดคนนะครับ
แต่ว่าพี่น้องเจ็ดคนนี้จะอยู่กับป้ากับยาย

คือจะอยู่กับแบบไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ใช่ใช่

ปีหนึ่งกลับมาสองครั้งครั้งละสองอาทิตย์ ใช่ อ๋อ

จะมีพี่เลี้ยงคนอีสานคนหนึ่งที่จะคอยดูแล
งั้นครอบครัวก็สุขสบายเนาะพี่มาร์คเนาะ ตั้งแต่เด็กสุขสบายครับ

นะ กับ ฟิลิปปินส์ ไทย ฟิลิปปินส์ครับ ฟิลิปปินส์ไทย

นามสกุลภูลรัตน์เซียวตง

จริงนามสกุลพ่อคือโดลิโคซ่าเซียวตงนะครับ
โดริโคซ่าเป็นนามสกุลของยาย่า

เป็นเอาพูนรัฐก็มากับเสี่ยวตง

ตั้งแต่เริ่มรุจิเสรีวิทยาวรบุตรแล้วก็สติ วรนาถวัฒนานะครับ

ถ้างั้นเอาเอาพญานาคให้เขาเลย

คือจริงเกเลแบบเกเลแบบว่าคือความที่เราเป็นอย่างนี้

แล้วก็เป็นเอาตรงเป็นคนศิลปินตั้งแต่เด็ก

ถ้าเพื่อนชวนไปไหนโดดเรียนไปด้วยเป็นตัวสมทบ

เป็นตัวแบบว่าทำอะไรกินเหล้าเมายาเต้นเที่ยวนู่นนี่นั่นไปหมด

ไอ้รักสวยรักงามรักงานศิลปะอันนี้มาตั้งแต่

แล้วก็จริงแม่เป็นนางงามเป็นนางงามเก่าแล้วก็

จริงตอนเด็กพาเราเข้าไปนั่งอยู่ในร้านทำผมทีเป็นวัน
แล้วเพื่อจะไปดั้งดัดผมไปนู่นนี่นั่น

คือตัดผมเอาตรงจริงแล้วมันเป็นความจับพัดจับผู
ตอนที่เราเกเลอยู่ตอนมัธยมหกเนี่ยเรามี
แล้ววันนั้นเรามีความรู้สึกว่า
การไปปรึกษาช่างทำผมเขาก็แนะนำให้ไปเรียนทำผมถูกไหมครับ
แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้จะไปถามใครพอ
พอเราอารมณ์เปรียวมานั่งคุยกับช่างทำผม

ชีวิตเขาเนี่ยมีเสากับพฤหัสเล็งกันอยู่ในพื้นชะตา
คนผู้ใดจะมีการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่

โหรศาสตร์เนี่ยจะมีดาวคู่หนึ่ง

ถ้าใครมีดาวพฤหัสดีร่วมเสา

มันจะมีชิดที่ว่ามันจะมีการผกผัน

บาทง่ายมากเลยมันจะเหมือนฝัน

เกิดให้เพิ่มขึ้นดวงนี้มีห้าและเจ็ดคือ เสาและพฤหัสเล็งกันแล้วมี
ลาหูเป็นเจ้าเรือนการเงินเพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ย ถ้าย้อนเวลากลับไป
ได้นะ แล้วไปดูเหมือนกับที่ดูดวงให้กับดาราหลายคนเช่นเอ่อ เอ่อใคร
แฟนฉันนะ แจ็คแฟนฉัน เราดูในวันที่แจ็คยังไม่มี แจ็คแฟนฉัน
ใช่ไหม จากนี้ไปเถิดอีก สี่ห้า ปีแจ็คจะมีแบบแบบที่พี่มาร์คมี ขนาด
นั้นเลย ขนาดนั้นเลย คุณอย่าไปเรียกมันไอ้แจ็คอีกนะต่อไปนี้ต้อง
เรียกมันคุณ ก็เรียกบอกให้เรียกคุณแจ็คก็บอกให้ไปทำอะไรกับคุณแจ็ค อนุญาตให้เข้ามาที่บ้าน
หมอดูที่ไหนดูก็ต้องดูว่าวันหนึ่งนะคุณมาร์คจะต้องรวยมาก
มีเงินเยอะมากโดยที่พี่มาร์คเองก็นึกไม่ออกว่า

เคยให้บริการของ Princess Maya นะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าหญิงแห่งเยอรมันนะครับ
แต่กว่าจะได้วันนี้พี่หมดค่าเรียนทำผมอย่างเดียวนะฮะ

จริงจนณวันนี้น่าจะเกินหลักยี่สิบล้านอะไรนะ

น่ากลัวคือปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับ
ตั้งแต่หัวใจ ตับไตไส้พุงกระเพาะลำไส้
ก้นกบระบบขับถ่ายเนี่ยอยู่แค่นี้

หมอลักษณ์บอกพี่เป็นพญานาคมาเกิด
จริงๆตอนที่หมอลักษณ์ทักตอนแรกก็ตกใจ